พาคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่งานประจำปีทุ่งศรีเมืองที่อุดรธานี
คืนก่อนที่มีคอนเสิร์ตของคุณปูพงศิษฐ์คัมภีร์
ก็มียกพวกตีกันคนก็เอือมระอากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ปรากฏว่าเมื่อคืนที่มีคอนเสิร์ตของอีกวงหนึ่ง
ก็มีคนไปดูคอนเสิร์ตอีก อ่า ไทยทศมิตร
แล้วก็ไปเจอคนที่ไปยกพวกตีกันในคืนวันก่อน
ไปนั่งกินเหล้าด้วยกันคุยกันไปคุยกันมา
พอเขารู้ว่าเป็นสองคนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ก็มีการต่อว่ากันเกิดขึ้นปรากฏว่าไม่พอใจค่ะ

คุณนัทพงศ์อันนี้สืบเนื่องจากคอนเสิร์ตคราวที่แล้วเลย

แล้วมีการมาคุยกันในวันนี้
อยู่ในเหตุการณ์นั้นทำไมไปทำแบบนั้น
ไม่พอใจค่ะเอามีดแทงกันเลย
ไม่น่าไปทำ นะคะนี่เป็นเหตุชุลมุนที่เกิดขึ้นนะคะ
ที่หน้าประตูทางเข้าคอนเสิร์ตงานประจำปีทุ่งศรีเมือง
แล้วมีคนได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายคือนายวรยุทธ์สุมหาถูกแทงที่หน้าท้องนะคะหนึ่งแผลข้างหลังอีกสามแผลมีคนบาดเจ็บเล็กน้อยอีกหนึ่งคนเหมือนกันก็คือนายอภัยพัฒน์อายุสิบเก้าปีที่มาด้วยกัน

นายอภัยพัฒน์เนี่ยเล่าบอกว่าเขามาเที่ยวงานด้วยกันสามคน
ก็จะไปชมคอนเสิร์ตไทยทศมิตร
ระหว่างที่รอประตูเปิดจะให้เข้าไปดูคอนเสิร์ตเนี่ย
ก็เอาซื้อเหล้ามานั่งดื่มกันตรงสนามย่า
นั่งดื่มกันอยู่ก็มีชายวัยรุ่นสองคนมาขอนั่งดื่มด้วย
ก็คุยกันถึงเหตุการณ์วัยรุ่นตีกันเมื่อวันที่ห้าธันวาคม
ทั้งสองคนบอกว่าเขาก็อยู่ในกลุ่มที่
อยู่ในเหตุการณ์ด้วยไปรุมทำร้ายด้วยเหมือนกัน
คนนี้ก็เลยต่อว่าไปบอกว่าทำไมถึงทำคนไม่มีทางสู้
จนกระทั่งสองคนนี้ค่ะเกิดความโมโหลุกขึ้นต่อยนายวรยุทธ์นะคะ
แล้วก็ดึงมีดพับยาวประมาณห้านิ้วออกมาแทงนายวรยุทธ์
หลังจากนั้นสองคนนี้ก็วิ่งหนีไปค่ะ ตำรวจเนี่ยต้องบอกว่า ครับ
ยังไม่ได้ออกแรงตามหาเลยปรากฏว่ามีผู้ชายสองคนมาแจ้งความ
ที่สพเมืองอุดรธานีบอกทำโทรศัพท์ตกหายในงาน
แต่ตำรวจเนี่ยช่างสังเกตมากนะคุณนัทพงศ์
เขาสังเกตว่าผู้ชายสองคนที่มาแจ้งความเรื่องโทรศัพท์หายเนี่ย
มีพิรุธก็เลยเค้นสอบ
จนรู้ว่าทั้งสองคนนี้คือในไอซ์อายุ สิบเจ็ด ปี และนายอ้อนอายุ สิบแปด ปี
สอบไปสอบมารับสารภาพค่ะบอกว่าเพิ่งไปก่อเหตุแทงคน
ในงานประจำปีทุ่งศรีเมืองมา
บอกว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยมองหน้าพวกเขาก่อนเหมือนจะหาเรื่อง
ก็เลยขอไปนั่งดื่มด้วยกันเพื่อสร้างมิตรภาพ
แต่กลายเป็นว่าถูกอีกฝ่ายนึงต่อว่า

เขาก็เลยไม่พอใจชกต่อยกันแต่สู้ไม่ได้
เพราะเขามีสองคนอีกฝ่ายหนึ่งมีสามคน
ในไอซ์ก็เลยเอามีดแหลมที่พกมาจ้วงแทงหลายครั้ง
หลังจากนั้นก็พากันวิ่งหนีทิ้งมีดไว้ที่พงหญ้า
รู้ตัวอีกทีนึงโทรศัพท์หล่นหาย
ก็เลยมาแจ้งความนี่แหละค่ะ อ๋อ เป็นยังไปตั้งไปนั่งคอกินเหล้าน้ำเขาได้ เห็นเขามองหน้าไหมครับมองหน้าจริงๆเลยเนาะไปตีก็เลยเป็นนั่งเป็นมีดกันกระชับมีดดีก็ทีนี้แกก็เริ่มบอกแบบ เรื่องยังไงล่ะทีนี้เขาเตะเพิ่นได้หูจักคนนั้น

ผู้นี้ว่าอยู่บ้านน้องคามกันหนึ่งสี่แกก็บอกไป ผมก็เลยย่างหนีออกมาเลยเขาก็เลยมาล็อกคอผมก็จะอีกกอดเป็นมูเลยไหม แล้วก็มองบักมูผมนะ แล้วเขาก็ล็อกคอผมเลย ผมก็จำเป็นที่ต้องสวนนะครับ นั่งกินอันนี้เจอ ล็อกเลย ผู้กำกับสภ.เมืองอุดรธานีบอกว่า
จากการตรวจค้นเนี่ยพบว่าผู้ก่อเหตุพกมีดรวมสี่เล่ม

ก็แจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น

ส่วนอาการผู้บาดเจ็บตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะคะ
ยืนยันว่าตำรวจจะนำกำลังตรวจเข้มทางเข้าออก

ต้องตรวจแบบนี้ไปจนถึงวันสุดท้าย
ซึ่งก็คือวันที่ สิบสอง ธันวาคมค่ะ

กำลังจะเข้าไปในงานคอนเสิร์ตค่ะ